แล้วก็ที่ผ่านมาอย่างที่คุณสุภาษาเล่าให้ฟังว่า
ศิลปินดาราคนในวงการบันเทิงทุกคนทุกแขนงเลย
พร้อมใจกันทำความดีในรูปแบบต่างนะครับ
ติดตามได้จากรายงานฮะ ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งชาตินำความโศกเศร้ามาสู่ประสบกนิกรที่มีหัวใจแห่งความจง
ภักดี หากแต่ความอาลัยรักไม่ได้ทำให้
คนไทยทุกหมู่เหล่าทุกอาชีพย่อท้อ ในทางตรงข้าม
ทุกคนพยายามแปลเปลี่ยนความเศร้าหมอง
ไม่เว้นแม้แต่คนบันเทิง
นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมปีที่แล้ว
เหล่าดารา นักร้อง ศิลปินทั่วทุกแขนง
ต่างล้อมรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียว
ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ
ทำหน้าที่จิตอาสาทั่วทั้งพื้นที่ท้องสนามหลวง
ในแต่ละวันภาพของคนบันเทิงได้สลับสับเปลี่ยนกันมาทำหน้าที่ช่วยเหลือ
ดูแลพี่น้องคนไทยที่ตั้งใจเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
หากแต่ทุกคนตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียว
ที่จะสารต่อความดีที่พ่อสอน
ในอีกมุมหนึ่งก็เพื่อส่งกำลังใจ
ให้พี่น้องคนไทยที่มีหัวใจเดียวกัน
การมาอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เรา
เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย
ตอนนี้หัวใจเราสลายเรามีหัวใจดวงเดียวกัน

เราจะต้องจับมือกันข้ามผ่านในเวลาที่มันยากลำบาก
แสนเจ็บปวดนี้ไปให้ได้ด้วยกัน
แต่ไม่รู้สึกว่าเราจะเหนื่อยหรืออะไร

ทำแค่นี้ถือว่าเล็กน้อยมาก

ถึงแม้เราจะรักษาพระบรกายของพระองค์ไว้ไม่ได้

แต่เราสามารถยึดเอาคำสั่งสอนของพระองค์ท่านไว้
เราจะเดินก้าวหน้าไปด้วยกัน
คนไทยจะไม่แตกแยกสามัคคีกัน

อาหาร น้ำดื่ม เครื่องแต่งกายสีดำ

ถูกส่งต่อให้ประชาชนโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
ขณะที่คนบันเทิงบางส่วนคอยอำนวยความสะดวก
ช่วยดูแลพี่น้องคนไทยตามแต่กำลังความสามารถ
ศิลปินนักแสดงบางคนเลือกเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
ไม่เพียงต้องการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
แต่เนื้อสิ่งอื่นใดพวกเขาตั้งใจครองสมณเพศ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่กิจกรรมบันเทิงในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า
ทุกภาคส่วนต่างพร้อมใจกันเผยแพร่พระอัจฉริยภาพในทุกด้าน
โดยเฉพาะพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี ศิลปิน นักร้องทั่วทุกแขนง
จึงพร้อมใจกันอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพลทั้ง สี่สิบแปด บทเพลงมาขับร้อง
และบันเลงดนตรีด้วยความทราบซึ้งในพระปีชาสามารถ
และหลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเพื่อสืบสารงานของพ่อให้คงอยู่ตลอดไป
โดยเฉพาะพระอัชริยภาพทั้ง๔๘บทเพลง